อีกหนึ่งสถานการณ์ที่เราต้องติดตามแบบรายวันนะคะ

โยงถึงเรื่องของร้อนพายุฤดูร้อนไงคะ

ติดตามพร้อมกันในรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ
ใช้ยา สวัสดีครับวันนี้หลายพื้นที่
ในบริเวณภาคเหนือคงมีฝนเข้ามากระจายตัว

ก็จะมีฝนอีกหนึ่งระลอกเข้ามาทำให้สถานการณ์ความร้อนนั้นเบาบางลงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยนะครับปัจจัยที่เข้ามามีบทบาทก็คือเป็นเรื่องของคลื่นกระแสลมตรงนี้แหละครับ
ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงก็คือตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์มาจนถึงกลางสัปดาห์เนี่ยนะครับ
มีการพาดผ่านเมืองไทยแล้วก็ค่อยเขยิบขึ้นไปบริเวณพื้นที่ตอนบนก็คือในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
เดี๋ยวเราดูภาพต่อไปขณะนี้เนี่ยนะครับก็ออกไปจากเมืองไทยของเราแล้วนะครับ
สิ่งที่จะเข้ามาเติมเต็มต่อในช่วงสุดสัปดาห์นี้ต่อเนื่องต้นสัปดาห์หน้านี่ครับ
ก็คืออากาศเย็นจากจีนครับก็จะค่อยแผลลงมาทางภาคอีสานอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แน่นอนจุดไหนที่มีอากาศร้อนอบอ้าวในระยะวันสองวันนี้เจออากาศเย็นเข้าไปอาจจะทำให้เกิดเรื่องของฝนฟ้าคะนองอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สังเกตว่าอุณหภูมินั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับวันนี้พื้นที่ภาคเหนืออย่างที่บอกนะครับว่าอากาศเย็นสบายเลยทีเดียว
แต่ว่าในช่วงที่มีอากาศเย็นแผลลงมาเนี่ยนะครับอีสานก็จะเริ่มค่อยลดลงนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณตอนกลางก็จะค่อยตามมาในช่วงต้นสัปดาห์หน้า
นั่นก็หมายความว่าฝนที่จะเข้ามาตกกลุ่มก้อนเมฆที่จะเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเราตั้งแต่สุดสัปดาห์นี้
ต่อเนื่องต้นสัปดาห์หน้าถือว่ามีบทบาทค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับต่อการลดอุณหภูมิ
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนนะครับไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้าจะสังเกตว่าจะเริ่มมีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ครับ
จากบริเวณทางตอนบนเนี่ยนะครับแถวจีนค่อยแผ่เข้ามาจากฝั่งอีสานครับ
แล้วก็ค่อยเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรามากยิ่งขึ้นนะครับเริ่มต้นวันเสาร์นี้นะครับ
ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงประมาณกลางสัปดาห์หน้าก็ระวังกันด้วยนะครับ
ใครที่จะใช้ชีวิตกลางแจ้งเรื่องของฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า
รวมไปถึงเรื่องของลูกเห็บสามารถที่จะทำให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินได้นะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ